ไปดูกันต่อเรื่องของชาวนาไทยกันบ้างครับคุณผู้ชม
ในวันนี้คณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์ลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่

พบว่าราคายังทรงตัวครับ
คณะผู้บริหารกระทรวงพาณิชย์นำโดยนายวินิจฉัยแจ่มแจ้ง

ติดตามการรับซื้อข้าวเปลือกที่โรงสีอินเตอร์ไรซ์

เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือชาวนาอย่างเร่งด่วน

ภาพรวมของตลาดข้าวเปลือกในจังหวัดเชียงใหม่

พันธุ์สันป่าตองราคากิโลกรัมละเจ็ดบาท
โดยพบว่าถ้าหากว่ามีความชื้นไม่เกิน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณนี้ครับ

ผู้ประกอบการโรงศรียืนยันว่า
ขณะนี้ยังรับซื้อข้าวไม่จำกัดจำนวน
แต่ทางโรงศรีสามารถเก็บข้าวไว้ได้

จากข้าวฤดูการใหม่จะเข้ามาเพิ่มครับ

แล้วก็สินค้าอื่นจากสหกรการเกษตรในพื้นที่ภาคใต้
เพื่อแก้ปัญหาราคาผลผลิตตกต่ำ

ได้นำข้าวสาร สี่ คันรถปริมาณเกือบ สี่สิบ ตัน

จากสหกรการเกษตรสุราธานี

ล่าสุดรับซื้อข้าวหอมมะลิฤดูการผลิตปี สองพันห้า
จากสมาชิกเพื่อนำมาสีเป็นข้าวสาร

กับสหกรการเกษตรสุราธานี

นางบุญเกิดพานนท์ผู้จัดการสหกรณ์
เปิดเผยว่าจะนำข้าวหอมมะลิคุณภาพดี

โดยข้าวหอมมะลิที่จะนำไปแลกเป็นข้าวหอมมะลิ ร้อย
รวม สามสิบเจ็ด ตัน มูลค่า หนึ่งล้านสามหมื่น บาทครับ
เข้ามาประมาณสิบหกตันน่ะนะคะมาก่อนแล้วในเป้าหมายต่อไปถ้าเขามีอีก
ก็จะเอามาช่วยอีกค่ะเราไม่ช่วยเฉพาะลองกองนะคะเราจะไปช่วยถึงสินค้าตัว
ที่เขามีแล้วเขาจำหน่ายไม่ได้แล้วเราเป็นศูนย์
จายสินค้าระดับภาคเหมือนกัน คือในกรมส่งเสริมสหกรณ์เขาจะมีศูนย์
กระจายระดับภาคกัน นะทั่วประเทศจะมีประมาณ ยี่สิบห้า สหกรณ์เป็นสหกรณ์ที่มีศูนย์กระจายสินค้า ที่แลกเปลี่ยนกันทุกอย่างนะอย่างพวกน้ำมันรอง

ประชาชนแวะมาอุดหนุนซื้อข้าวสารจากเกษตรกร
แต่ละกลุ่มเนี่ยก็นำมาวางขายโดย
ขายข้าววันละประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย กิโลกรัม

นายสุชีพฟักแฟงเหรันยิกศูนย์ข้าวชุมชนบ้านบึงถัง

ในกลุ่มมีสมาชิกจำนวน สามสิบ ราย
ส่วนใหญ่ปลูกข้าวนาปีพันหอมมะลิ

ก็ให้สมาชิกเก็บข้าวไว้ที่ยุ้งฉางของตัวเอง

ที่เหลือก็นำไปขายตามโรงศรี

จากนั้นจะค่อยนำข้าวจากสมาชิกมาจ้างโรงสี

ช่วงนี้จังหวัดให้มาเปิดตลาดขายให้กับผู้บริโภคโดยตรง

ที่สามารถนำข้าวมาถึงมือผู้บริโภคได้โดยตรง
ไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางครับ